เรื่องต่อไปนี้ใครจะไปซื้อรถยนต์ต่อ
ใครต้องตรวจสอบประวัติเรื่องของรถให้ดีว่าค้างไฟแนนซ์เท่าไหร่
มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งไปซื้อรถกระบาดต่อจากเจ้าของรถ
เขาก็ขายดาวให้สามหมื่นแล้วก็บอกว่าค้างไว้แค่งวดเดียวนะ
ตัดสินใจก็ตกลงซื้อกันแต่ไม่ได้มีการเปลี่ยนชื่อเจ้าของรถ
ก็ผ่อนต่อไปเลยสักพักหนึ่งนะฮะไฟแนนซ์แจ้งมาว่า
รถคันนี้มีค้างอยู่ห้างวดไม่จ่าย
เขาก็เอ๊ะจะผ่อนต่อดีไหมหรือว่าจะปล่อยให้ยึดไป
ใครทำให้ตายได้สองสามีภรรยานี้ให้หัวละแสนเลย
ใครพบศพให้หัวละแสน
เขาก็อ้าวทำไมถึงไปตั้งค่าหัวกันแบบนั้น
ใช่สองสามีพระยาคู่นี้บอกว่าไม่กล้าออกจากบ้านเลยนะ
ทุกวันนี้คือกลัวอันตรายเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย
สุดท้ายปล่อยเลยยึดไปเลยไม่เอาแล้วรถคันนี้
เพราะไม่ได้เป็นชื่อเขานี่เนอะถูกต้องเจ้าของเดิม นะครับเนี่ยฮะ
เป็นภาพที่มีการโพสต์เอาไว้เนี่ยครับ
เป็นเฟซบุ๊กนะของเจ้าของรถบอกว่า
เพื่อนในเฟสคนไหนอยู่แถวระยองบ้างครับ
ถ้าเห็นคนในภาพและรถช่วยบอกผมด้วยครับ
ผมมีรางวัลให้ถ้าทำให้เป็นศพได้
บาทจะเป็นของคุณทันทีขอบคุณครับ

นะฆ่าได้ให้แสนนึงอะไรประมาณนี้นะฮะ
ปรากฏว่าลูกสาวคนในภาพไปเจอ
โอ้โหมีคนมาตั้งค่าหัวพ่อกับแม่ก็ตกใจสิครับ
มาตั้งค่าหัวพ่อแม่คนละแสนได้ยังไง
ทำให้คนในครอบครัวต่างหวาดกลัวมากว่าจะได้รับอันตราย
ทีมข่าวเราเดินทางไปพบกับนางสาวชวีวันพันธมุยนะฮะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกตั้งค่าหัวก็คือเป็นภรรยานี่แหละ
ก็บอกว่าเดิมทีเนี่ยนะเป็นชาวหนองบัวลำพูแต่ก็ไปทำงานรับเหมาอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมมาตาพุทธที่มระยองครับ
นะฮะเจ้าของรถกระบะเนี่ยเขาประกาศขายก็ไปติดต่อขอซื้อมาขายดาวกันราคาสักสามหมื่นบาท
แล้วก็บอกว่าเขาค้างจ่ายอยู่หนึ่งงวดนะก็โอเคก็ดาวน์ไปสามหมื่น
ก็ค้างจ่ายหนึ่งงวดเขาก็จะผ่อนต่อให้นะฮะตกลงกันซื้อตั้งแต่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ
แต่ไม่เปลี่ยนสัญญาคือให้ผ่อนต่อในชื่อของเจ้าของรถเจ้าของเดิมนะฮะก็ต้องส่งต่อไปอีกสองปีตามข้อตกลงที่ยังค้างกับไฟแนนซ์อยู่นะครับ
ผ่อนมาสักเจ็ดเดือนได้ผ่อนไปเดือนละห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะฮะ
แต่พอมาเดือนมิถุนายนกับพฤษภาคมเนี่ยเขาค้างค่างวดอยู่สองเดือนนะฮะ
แต่ไฟแนนซ์โทรมาแจ้งว่าจริงแล้วเนี่ยมันมีค่างวดค้างอยู่ห้าเดือนนะ
เขาก็อ้าวทำไมเจ้าของรถบอกว่าตอนแรกค้างแค่งวดเดียวนะฮะ
ถ้ารวมกับของเขามันน่าจะเป็นแค่สักสองสามงวดแต่ปรากฏว่ากลายเป็นห้างวด นะฮะ
มาสามสิบกรกฎาคมญาติของเจ้าของรถโทรมาเจรจากัน
เอายังไงจะส่งต่อไหมหรือว่าจะปล่อยให้ยึดไปนะฮะ
ตัวเขาตัดสินใจเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวส่งต่อให้ละกัน
ก็จ่ายค่างวดกันไปในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
แต่ว่าหลังจากก่อนจะจ่ายนะฮะมีเจ้าของรถเนี่ยไปโพสต์
หัวละหนึ่งแสนบาทก็ตัดสินใจใหม่ว่าไม่ส่งต่อแล้ว
อยากจะคืนรถเจ้าของไปนะฮะแล้วก็เลยไปแจ้งความเอาผิดกับผู้โพสต์
เหมือนแบบไปตั้งค่าหัวเขาแบบนั้นนะฮะทางด้านของคุณฉวีวันเองก็บอกว่าทุกวันนี้นะ
หวาดระแวงมากเลยไม่กล้าจะออกบ้านเลยกลัวคนมาตามฆ่า
คนจะตามฆ่าเพื่อเอาค่าหัวหนึ่งแสนบาทนะฮะเอาไปฟังเสียงเธอหน่อย
แล้วก็ประมาณสามทุ่มก็มาเห็นโพสต์เลยว่าเกิดเรื่องกันเลย
ลูกก็บอกแม่ส่งต่อไม่ไม่ส่งต่อได้ได้ไหมไม่ต้องเอาเลย
มันมีปัญหากันอย่างนี้แล้วไม่เอามันอันตราย ถ้าพ่อกับแม่ตายไปล่ะ
ลูกหลานก็เยอะจะอยู่ยังไงบ้านก็ยังไม่เสร็จไม่กล้าที่จะออก
ลูกบอกว่าตอนคืนไม่ออกเลย แม้แต่ตลาด
เราไปก็ยังเพื่อนเนี่ยไอ้คนที่อยู่ในเฟสพอพอวันที่สามสิบเอ็ดนะ
เขาโพสต์ตอนกลางคืนสามสิบเอ็ดตอนเช้ามีเพื่อนเข้ามาบอกว่า
เออมึงเห็นเฟสยังมึงเจอมึงอ่านยังเขามีคนจ้างฆ่ามึงตั้งเป็นแสนเลยนะ
มึงระวังตัวมึงไว้ให้ดีดีเขาบอกอย่างงี้เพื่อนขี่รถมาถึงบอกถึงนี่
แล้วก็ทุกคนก็โทรมาเออมึงเห็นเฟสกันยัง
สมึงอะเจอยังแล้วก็ ตกใจค่ะตกใจ
ถ้าโพสต์แบบ ทวงทวงตั้งทวงอะไรก็ไม่ว่านะแต่มันมันโพสต์ฆ่า
ทำยังไงหาทางออกไม่ได้เลยไม่มีที่ปรึกษาไงปรึกษาลูกอย่างเดียว

เนี่ยฮะเขาก็เนี่ยพอพูดไปก็ร้องไห้ไปนะฮะ
เพราะว่ากลัวมากเลยนะครับทีนี้พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้ว
สุดท้ายตัดสินใจนะไม่จ่ายค่างวดต่อแล้วครับ
ให้ยึดไปเลยแล้วกันเพราะว่าไม่อยากมีปัญหา
เพราะรถยังเป็นชื่อเขาอยู่เลยถ้าผ่อนต่อมันคงมีปัญหาแน่นอน
นะฮะทีนี้ด้านลูกสาวของผู้เสียหายก็บอกว่าแหมไม่น่าทำกันแบบนี้
ไม่น่าไปประกาศตั้งค่าหัวกันแบบนี้เลยนะฮะซึ่งบ้านเขาเนี่ย
อยู่หนองบัวลำพูเองก็อยู่ใกล้กันเป็นคนรู้จักกัน
เดี๋ยวจะดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์ด้วยนะแล้วก็เอารถไปจำนำ
ทั้งที่ยังไม่เป็นความจริงหมายถึงว่าความจริงมันยังไม่ปรากฏ
ขึ้นมาแบบเนี้ยนะฮะ แล้วเพื่อนหนูเขาเลยแคป แคปในเพจ
แจ้งข่าวระยองมาให้ดูว่า เหมือน รูปหน้าพ่อกับหน้าแม่หนูอะ
แล้วก็มีรูปรถอีกคันนึงหนูก็งงเหมือนกัน
ทำไมถึงมาโพสต์อย่างนี้หนูก็เลยทักหาเขา
หนูว่าทำไมถึงพูดอย่างงี้เขาบอกว่า วันที่สี่
ถึงจะลบโพสต์ให้ถ้าเอารถมาคืนแต่พ่อกับแม่หนูอะ
เอารถไปคืนแต่วันที่สามประมาณสี่โมงหรือห้าโมงเย็นนี่แหละ
แล้ว พอรถไปคืนปุ๊บหนูกะจะ กะจะส่งเข้าไปในข้อความแชทเขาว่า
เอารถไปคืนแล้วนะพี่ก็รู้แล้วนะว่าทำไมถึงเอาไอ้
ทำไมถึงเอารถไปคืนเขาบอกว่าเออพี่รู้แล้ว
เพราะพี่สาวหนูโทรมาหาพี่แล้วว่าจะรถมาคืนอยู่ดีเขาก็บล็อกเฟสหนูทิ้งไปเลย
คุยกันยังไม่จบเลยนะบล็อกเฟสหนูทิ้งไปเลย หนูก็งงเหมือน อืม

เพราะว่ารักษณะของการโพสต์ข้อความเนี่ยเหมือนเป็นการขู่ฆ่าเอาชีวิตตั้งค่าหัวแบบนี้
ตอนนี้ก็กลัวมากไม่เป็นอันทำมาหากินแล้วอะครับ
ลูกน้องที่มาทำงานด้วยเกือบยี่สิบคนก็หนีไปหมดแล้ว
เหลือสักเจ็ดแปดคนเพราะกลัวเหมือนกัน
กลัวเหมือนจะถูกมาตามเอาชีวิตเหมือนกันนะครับ
อยากให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายด้วย
แล้วก็ฝากเตือนนะใครจะไปซื้อรถต่อชาวบ้านเขา
จะไปซื้อรถมือสองตรวจสอบประวัติให้ดี

ทางที่ดีก็เปลี่ยนชื่อซะเป็นของเราซะ
จะได้ไม่มีปัญหาแบบนี้เหมือนที่เขาเจอนะครับ
สุดท้ายก็ปล่อยยึดไปนะฮะ ค่ะ